ที่นี่ฮะจังหวัดอ่างทองไปดูบรรยากาศในพิธีไหว้ครูกรองกันหน่อย
บอกว่าหมู่บ้านแห่งนี้ทำกลองอย่างเลิศเลยครับ
ดูพิธีกรรมแบบนี้ที่บริเวณอาคารบริการนักท่องเที่ยว
หมู่บ้านคำกลองหมู่ที่หกตำบลเอกราชอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองครับ

เพื่อลำลึกถึงครูบาอาจารย์ที่ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาการทำกลอง
และประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวเชิงศิลปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นของตำบลเอกราชครับ
พิธีไหว้ครูกรองนะถือว่าเป็นการแสดงออกถึงความกระตันยูกระตะเวที
และนี่คือสิ่งยึดเหนียวจิตใจของผู้ประกอบอาชีพทำกลอง
ก็ต้องมีการจัดพิธีเครื่องเส้นไหว้ตามความเชื่อ
โดยหมู่บ้านทำกลองของตำบลเอกราชเนี่ยแน่นอนครับเขามีชื่ออยู่แล้ว
เนี่ยชื่อว่าหมู่บ้านทำกลองเพราะฉะนั้นที่นี่เขาก็ทำอะไรน้องใบตอง

ละเน่งบ้าแล้วชื่อหมู่บ้านทำกลองเขาไม่ทำละนาด
คุณชิสาคุณพูดอีกทีหมู่บ้านทำกลองนี่เขาต้องเด่นทำอะไร

ชงเช้งช่องเช้งสนุกสนานจะบ้าเหรอ
หมู่บ้านทำกลองก็ต้องทำกลองสิครับ
แค่นี้มันจะยากตรงไหนเขาก็ต้องทำงานกันสิหมู่บ้าน โอ้

แบบหลายแบบหลายขนาดคือที่ได้ดูขนาดเล็กน่ะ
เผื่อซื้อไปเป็นของฝากไปเป็นพวกแบบว่าประดับตกแต่งได้
ก็ซื้อได้นะ ยังไง เขาไม่ได้ทำกลองอย่างเดียวนะ
ทำคล้องด้วยอันนี้จริง อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
เอามาประกอบไงมันจะได้เป็นวงใหญ่ขึ้นมาได้

เขาบอกว่าภูมิปัญญานี้ทำจากรุ่นสู่รุ่นเลยนะครับ
แล้วเนี่ยเขาอยากจะเชิญชวนจริงคุณผู้ชมที่ดูข่าวเราอยู่
ไปชมความงดงามและสืบสารศิลปะการทำกลองกันได้

แต่ที่สำคัญในช่วงนี้เนี่ยเขามีการจัดงานไง
แล้วจะจัดงานไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้

เออเพราะฉะนั้นมีโอกาสลองไปกันดู

หมู่บ้านทำกลองหมู่ที่หกตำบลเอกราชอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง
หมู่บ้านทำกลองเพราะฉะนั้นที่นี่ต้องเด่นในเรื่องของการทำ

ไม่จบแต่เขามีหลายกลองเขามีหลายอย่าง

ละวันนากองทัพตะโพนอันนี้มีหมดเลย

อยากจะประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนไปเที่ยวนะจ๊ะ